ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ล่าสุดหน่อยนะฮะ
ที่สารวัตรตำรวจสันติบาลคลุ้มคลั่งอยู่ที่บ้านพัก
แถวหมู่บ้านเอื้ออาทรย่านสายใหม่ตั้งแต่ช่วงสายสายอะ
ค่ะแล้วใช้ปืนกราดยิงอยู่ในบ้าน
อบพยพคนออกมาทั้งหมู่บ้านนะฮะกลัวจะโดนลูกหลงกัน
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจได้ตัวของสารวัตกาลด้วยความปลอดภัยแล้วหรือไม่นะคะ
แต่ขณะนี้ตำรวจได้นำเอารถพยาบาลเนี่ย
เข้ามาสแตนบายในพื้นที่แล้ว
เพื่อที่จะอาจจะมีการเตรียมนำตัวของสารวัตกาเนี่ย

เดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศภาพสดอยู่ในขณะนี้นะคะ

จะพาเข้าไปดูบรรยากาศที่บริเวณที่เจ้าหน้าที่

ซึ่งบริเวณด้านหลังจากนี้ค่ะ
ก็จะเป็นจุดปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่มีการสแตนบายในการรับตัวของสารวัตกาลอยู่

ในการนำตัวออกมาจากพื้นที่
อย่างที่ทราบกันมาค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะ

แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการสกัดกั้น
แล้วก็มีการปิดล้อมกันอยู่กว่าสิบชั่วโมง
มีการยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรง
แต่หลังเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา

ไม่มีการเพิ่มกำลังเข้ามาแล้วนะคะ
แต่ก็นำโดรนบินขึ้นดูสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันก็มีการอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ใกล้เคียง
โดยเฉพาะผู้ป่วยหญิงที่ป่วยติดเตียงอยู่บ้านใกล้เคียงกัน
แล้วก็ระดมอุปกรณ์ส่องแสงสว่างเนี่ยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนกรณีที่ตำรวจมีการใช้แก๊สน้ำตา

ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ตำรวจก็ได้เปิดปฏิบัติการยิงแก๊สน้ำตาใส่ห้องเลขที่ สองหก
ซึ่งเป็นห้องที่ผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่
ควันแก๊สน้ำตาเนี่ยพวยพุ่งไปทั่วบริเวณค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้สื่อข่าวเนี่ยต่างก็ออกจากพื้นที่
แล้วก็มีการต้องใช้น้ำนะคะในการล้างตา
แต่ในขณะนั้นนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน
นับกว่าสิบรูปด้วยกันค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะถึงช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ได้ประสานการไฟฟ้าให้เข้ามาดับไฟในพื้นที่
โดยเฉพาะอาคารที่ทางด้านของ ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะอยู่ภายในอาคารนั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีการรายงานออกมาว่าน่าจะมีการควบคุม ตัวของผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่
โดยบอกว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปกว่าสิบลูก
ทำให้ ผู้ก่อเหตุนะคะออกมายืนอยู่ที่บริเวณริมหน้าต่าง
แต่ก็สังเกตเห็นว่าไม่มีอาวุธปืนอยู่ในมือแล้ว
ขณะนี้ก็เจ้าหน้าที่ชุดเจรจารวมทั้งจิตแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็อยู่ระหว่างการเข้าไปควบคุมสถานการณ์

ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยัน
ตำรวจถือว่าสารวัตกาลในขณะนี้เป็นผู้ป่วยต้องได้รับการรักษา
ข้อมูลเบื้องต้นนั้นมีอาการป่วยทางจิตมีปัญหาส่วนตัว
แล้วก็ถูกปลุกเร้าด้วยสังคมด้วยปัญหาในสังคมบางประการ
ที่ผ่านมาได้มีการให้ทางด้านของพี่ชายของผู้ก่อเหตุนะคะเข้ามาช่วยเจรจาแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าได้ตัวของสารวัตกาลแล้วหรือไม่ค่ะ
ไปฟังเสียงของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะ ถ้าเกิดต้องต้องมันมันต้องมีใช้ใช้กำลังหรืออะไรเนี่ยมากลัวกลัวพี่น้องประชาชนไม่ปลอดภัยจริงๆแล้วขอความร่วมมือเลยนะครับ ก็แสดงว่าภายในคืนนี้เราอาจจะปฏิบัติการไม่แล้วเสร็จหรือว่าหรือว่ายังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ คือพี่มันไม่ใช่ควบคุมสถานเราต้องแยกประเด็นก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีภัยคุกคามต่อใคร
แต่ถ้าเราไปกระตุ้นนะครับปล่อยเจรจาไปเรื่อยเมื่อไหร่เขาคำดาวหรือเรามีคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด
เราก็เสาะหาอยู่นะครับว่าใครที่ที่ที่เขาเขาไว้วางใจแล้วเขาคุยได้เราก็ต้องเอามาเจรจา
เคสนี้พี่บอกเลยไม่ไม่ให้ใช้กำลัง
ใช่ครับเราต้องเข้าใจก่อนอย่าไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมไม่นั่นทุกคนก็เชียร์ให้เอาเลย
มันไม่ใช่นะครับเราต้องแยกประเด็นก่อนแยกแยก
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาพลตำรวจโทสำรานนวลมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุแต่ก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดกับทางด้านของสื่อมวลชน
ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ในการร่วมในการพูดคุยและการเจรจาในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งทุกฝ่ายนั้นอยากจะให้ได้ตัวของทางด้านของสารวัตรการด้วยความปลอดภัยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
แม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ว่าสามารถควบคุมตัวของสารวัตกาลได้แล้วหรือไม่
แต่สังเกตจากการมาของนายพลตำรวจสำรานนวลมา
รวมไปถึงผู้บัญชาการหลายท่านที่ยังคงอยู่ในพื้นที่
มีการเตรียมรถพยาบาลรวมไปถึงเปรย์สนาม
ก็เชื่อได้ว่าน่าจะได้ข่าวนี้ก็คือการได้ตัวของสารวัตกาลแล้วค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากย่านสายไหม
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ค่ะ ขอบคุณครับคุณวิมลวันครับตอนนี้ก็คือยังไม่ยืนยันว่าสามารถ
สยบหรือว่าได้ตัวหรือยังนะฮะเพราะว่าบ้านอยู่ในซอยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านมั่นคงซอยจิระมกรเขตสายไหมกรุงเทพนะฮะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าฟังจาก
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราที่รายงานเรื่องนี้คือเกาะติดสถานการณ์มาตั้งแต่ช่วงสายนะคะคล้ายกับว่าน่าจะได้ตัวแล้ว

และสุดท้ายเลยก็คือใช้แก๊สน้ำตา